คราวนี้พาไปดูเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์กันบ้าง
ต้องบอกเลยว่าเยาวชนคนไทยเนี่ยเก่งจริงนะ

ปรากฏว่าไปประกวดเนี่ยได้รางวัลมาด้วย ค่ะ ห้ น้าตามันจะเป็นยังไงไปดูค่ะ โอ
นี่เลย รถจักรยานยนต์รูปแบบใหม่
เป็นไอเดียสุดเจ๋งของน้องนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคพิศนุโลก
และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ทั้งสองสถาบันนี้เขาได้ร่วมกัน
ประดิษฐ์คิดค้นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ขึ้นมาเรียกว่าเป็นแบบกึ่งกลไก
ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
เอามาประกอบเป็นรถมอเตอร์ไซค์และที่สำคัญสิ่งที่มันประหลาด
ที่มันแปลกนั่นก็คือล้อ

ถูกต้องมันเป็นกลไกแบบใหม่เป็นการคิดประดิษฐ์ขึ้นมา
ที่ทำให้มันสามารถวิ่งได้จริงแม้จะไม่มีดุมล้อไม่มีซี่ล้อก็ตามเนี่ยนะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับหนึ่งในนักศึกษาที่ร่วมประดิษฐ์รถคันนี้
คือนายนิมิตรน้ำน้อยค่ะ
น้องเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องแล้วก็เพื่อนใช้เวลาว่างที่มีให้เป็นประโยชน์
จะทำอะไรดีจากที่ร่ำเรียนมา
ก็เลยคิดแล้วก็ออกแบบรถจักรยานยนต์คันนี้
ด้วยการเอาเศษเหล็กต่างมาประกอบให้เป็นมอเตอร์ไซค์

คือนายนัทพลกองทอง ก็ร่วมกันล่ะค่ะปรึกษาหารือเออผมมีเศษเหล็กตรงนี้พี่ผมจะทำยังไงให้มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ได้
ก็ร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์แล้วก็ออกไอเดียกันจนกลายมาเป็นรถแฮนด์เมดคันจิ๋วนี้
เนี่ยแล้วก็ยังขับได้จริงนะ ทำความเร็วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สบายซื้อกับข้าวได้ เออค่อยๆไป ชิวๆนั่งส
รถเอาไว้ซื้อกับข้าวจะให้ซิ่งไปไหนล่ะปะโท
รถเนี่ยซื้อแกงจะไปแรงได้ไง เออ เออเก๋ทีเดียวนะคะคุณค่ะ
นี่แหละค่ะและที่สำคัญนะคือเขาใช้เวลาในการทำเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้น
เดือน โอ้โหสุดยอดจริงไปฟังเสียงนักประดิษฐ์คิดค้นกันหน่อย

แต่เห็นคันเล็กจิ๋วแบบ
นี้บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าจิ๋วแต่แจ๋ว รถคันนี้นะคะ
คว้ารางวัลระดับเอเชียมาแล้ว ที่งาน Bangkok Custom Bike ว้าว
Competition สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้จากนักสร้าง
มอเตอร์ไซค์สไตล์คัสตอมชาวญี่ปุ่น ชินยะคิมูระ ครับ
ที่ถือว่าเป็นนักสร้างรถระดับต้นของโลกอะคุณ สุดยอดสุดยอดจริง
ผมว่านะนี่มันเหมือนกับเป็นจุดเล็กนะครับ
ในการที่จะส่งเสริมให้นักประดิษฐ์นักสร้างเนี่ยนะ
เขาคิดค้นอะไรใหม่ใหม่ขึ้นมาค่ะคือรูปแบบของรถยนต์
หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะมันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยนะ
เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่ง เออที่เป็นรถต้นแบบในแบบใหม่ก็ได้ใครจะไปรู้ ต้นแบบนะ
ใช่ใครที่อยากจะไปเห็นผลงานของน้องแบบด้วยตาของตัวเองนี่นะ
สามารถติดต่อนายนัทพลได้นะเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชม
เพื่อติดต่อสอบถามกันไป ศูนย์ แปด สาม
ร้านซุปเปอร์ไบท์พิสุนโลกบายมินิไบท์ช็อปจ้า
ผมว่าคนที่เล่นมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้เขาน่าจะรู้นะว่ากลไกพวกนี้มัน

ใช่แต่ว่าต้องยอมรับว่าเด็กไทยเยาวชนไทยนี่สุดยอดนะคะคุณ

ความคิดสิ่งประดิษฐ์ไอเดียนี่เจ๋งอะ
เอาความรู้ที่เรียนมาประยุกต์ใช้ได้จริง

ค่ะสุดยอดสุดยอดจริงนะเห็นแบบ
สนับสนุนและการเด็กไทยที่มีความสามารถ
เราอยากจะสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะคะ